แล้วก็อาจจะมีกระแสดราม่าว่าอะไรเกิดก่อนกันระหว่างบอกว่ามวยไทยไป
เรียนแบบทางกุลคแมนเนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นพันปีแล้ว
และเป็นที่มาที่ทำให้บรรจุการแข่งขันในครั้งนี้
แล้วนักกีฬามวยไทยเราก็ไม่ส่งไปนะครับ
มันจะมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่าว่าในครั้งต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ

แล้วเขามองกับการแข่งขันกุลคแมร์ในครั้งนี้อย่างไร
ติดตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์วิริศมานนท์ครับ ตัวแทนสมาคมกุนขแมร์ในประเทศกัมพูชารู้สึกเสียใจมากครับที่ทีมชาติไทยไม่ส่งแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ครับ พร้อมบอกอีกว่าซีเกม สอง ปีข้างหน้าที่ไทยอาจส่งแข่งขันมวยไทยนะครับ แต่ขอรอดูกฎแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศที่ Elephant Hall สังเวียนแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม สุดคึกคัก มีแฟนกุนขแมร์ชาวกัมพูชา
เชียร์กันแน่นสนามท่ามกลางการชกสุดดุเดือดที่มีลักษณะไม่ต่างกับมวยไทยสมัครเล่น
ทั้งการแข่งขันสามยกใช้หมัดเท้าเข่าศอก
โดยมีเกาะและเหตุการณ์ป้องกัน
วรรณเพ็งหนึ่งในสมาชิกสหพันธ์กุลคแมร์กัมพูชาเปิดเผยว่า
เสียใจที่นักกีฬาทีมชาติไทยไม่ได้มาแข่งขัน
เพราะปัญหาดราม่าที่กัมพูชาใช้ชื่อกุลคแมร์แทนมวยไทยในครั้งนี้
โดยมองว่ามวยไทยเหมือนกับกุลคแมร์เพราะเป็นศิลปะป้องกันตัวเหมือนกัน
แต่กุลคแมนโดดเด่นที่การศอกส่วนมวยไทยโดดเด่นที่การเตะ
ส่วนตัวแล้วไม่อยากให้มาเปรียบเทียบกัน
โดยเขาเคารพในศิลปะป้องกันตัวของทั้งไทยและกัมพูชา
ซึ่งจะบรรจุมวยไทยลงแข่งขัน
วันนักบอกว่าทีมชาติกัมพูชาอาจจะส่งลงแข่ง
แต่ขอรอดูกฎการแข่งขันก่อนว่าเป็นอย่างไร
และอยากให้กีฬาเป็นการสร้างมิตรภาพไม่ใช่การบ่อนทำลาย
อย่างนี้เรามีธุรกิจภาพ
เราต้องพาทุกธุรกิจภาพให้เป็นธุรกิจภาพทั้งหมด
ดราม่ามวยไทยกับกุลคแมร์ในโลกโซเชียลร้อนระอุ
มีการตอบกันไปมาระหว่างชาวเน็ตทั้งสองประเทศ
แต่ในโลกแห่งความจริงชาวกัมพูชาต้อนรับคนไทย

ทันทัศน์ วินิตมานนท์ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา